ร้อนตอนนี้มันก็เลยมีแต่เรื่องร้อนๆแต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งร้อนตาม
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยแหมเดือดจริงนะคะ
เขาบอกว่าเป็นศึกที่น่าจะสูสีเลยทีเดียว
เฮียชูวิทย์กับทนายตั้ม
นี่แหละค่ะเมื่อวานนี้นะคะเฮียชูวิทย์เนี่ยมาแล้ว
มาที่ตรงซอยเฉยพ่วงอย่างที่บอกว่าใกล้กับสถานีโทรทัศน์ของเรา
แล้วมาเขาเวลาเขามาเขาต้องมีกิมมิก
มาถึงเสร็จปุ๊บมีตำรวจมาคล้องแขนเข้ามา

สุดท้ายคือเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร

เมื่อวานนี้นะคะมาถึงค่ะอย่างที่บอกว่าตรงซอยเฉยพ่วงเขตจตุจักร
มาก็มีการแจกเสื้อยืดให้กับประชาชนด้วยนะคะโอ้โหกองทัพนักข่าวเพียบ
เปิดเผยเลยมีผู้ใหญ่ในวงการการเมืองที่เคารพบอกว่าหาทางลงได้แล้วนะชูวิทย์
แต่เจ้าตัวยืนยันจะสู้ต่อไปจนกว่าจะไม่ไหวแฟนคลับมาคล้องพวงมาลัยให้
เหมือนเดิมที่เด็ดเลยคือฝากคำถามไปถึง
ทนายตั้มแบบนี้ว่ารับงานสารวัตรสัวมาหรือไม่
ที่ทำไปนี่คือทำในนามสารวัตรสัวใช่ไหม
และทนายตั้มได้ประโยชน์จากสารวัตรสัวไหม

สิ่งที่ ตั้มกระทำก็คือการเป็นตัวแทน
ของเว็บออนไลน์คือนายซัวใช่ไหม

ลืมไป ว่าไอ้ตั้มมันจะทำพนันออนไลน์กับไอ้ซัว
เออผมเพิ่งนึกออก อ๋อ ดูเดือดค่ะ
มั่นใจได้ยังไงว่าทนายตั้มรับงานสารวัสสัวแล้วทนายตั้มจะไปทำงานเกี่ยวกับพนันออนไลน์
ทีนี้คุณชูวิทย์ก็พูดออกมาประโยคนึงนี่ทำมาอึ้งกันเหมือนกันนะคะบอกว่า
ไปลองถามข้อมูลจากผู้กำกับต่อเต่าลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเอาเองแล้วกัน
ไปใหญ่แล้ว ทีนี้เฮียชูก็เลยบอกว่ามีการต่อสายต่อสายโทรศัพท์ถึงใครรู้ไหมคะ
ทนายอนัญชัยค่ะ บอกว่าเดี๋ยวจะให้เตรียมฟ้องร้องทนายตั้ม
ทางด้านทนายตั้มเองไม่รีรอโพสต์ เฟซบุ๊ก ภาพที่ทนายตั้มโพสต์เป็นภาพนี้ค่ะ
แล้วมีข้อความว่าพี่ชูวิทย์ครับพี่จะฟ้องผมแล้วเหรอครับ
ผมถามอะไรพี่ไม่ตอบ ผมมั่นใจไม่มีคำถามไหนที่ทำให้ประเทศชาติเสียหาย
เงินจริงถุงเงินจริงพี่ยืนยันรับมาจริงผมแค่เป็นห่วงพี่จะไปแตะเงินโจร
ทั้งพี่และโรงพยาบาลจะโดนห่วงจะโดนพ่วงฟอกเงินกัน
เมื่อทนายตั้มโพสต์แบบนี้เฮียชูวิทย์โพสต์กลับค่ะ
แรงมาแรงกลับไปดูค่ะว่าโพสต์ว่าอะไร
นี่คือภาพที่คุณชุวิตโพสต์ไว้แล้วมีข้อความระบุในภาพว่า
คนสีเทา เจ้าตัวโพสต์ไว้ค่อนข้างยาวนะคะ
แต่ขวัญจะสรุปให้ฟังว่า คือประโยคในลักษณะโพสต์คือ
ถ้าเกิดว่าเรียกผมว่าโจรคงผิดคุณต้องเรียกผมว่าเป็นมหาโจร
เพราะรู้ทันเล่เหลี่ยมของโจรบางเรื่องมันเปิดเผยไม่ได้
ต้องปล่อยให้ผมแต่เขาต้องให้มันตามไปกับผม
เพราะมีจัญญาโจรผมจะไม่ขอเล่นเกมโปลิสจับขโมยกับเด็กเมื่อวานซืน
ไม่จะตอบทีละนิดทีละหน่อยเพื่อลากสื่อมา
ขึ้นต้นเป็น ทนาย ประชาชน แต่อย่าได้ ลงท้ายเป็น ทนายโจรก็แล้วกันก็เดี๋ยวรอผมให้โอกาสพี่ชูวิทย์ก่อนให้พี่ชูวิทย์เนี่ยนะครับ เป็นคนเปิ
โอ้โห แน่นอนว่าทนายตั้มมาคอมเมนต์ทันทีค่ะ
เด็กวันซืนจะทำให้คนแก่ประสบการณ์สูงติดลมยิ่งกว่าลิงแก้แห
จะเรียกทนายโจรผมก็พร้อมน้อมรับ
ค่ะ มาเดือดเดือด
ซีดปากกันเลยคุณผู้ชมข่าวนี้นะ